ครับ มีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นครับ ฝ่ายเริงสิทธิวัฒน์เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สองด้วยเวลา
ด้วย สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางนะครับ
ส่วนมวยคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดคู่ที่สองนะครับ
ว่ากันว่าเป็นขาโหดเหมือนกันทั้งคู่

ฝ่ายแดง มวยบู๊ขอนแก่น

เขาคือใจเด็ดศักดิ์หอมสิน

เขาคือตักศิลาชห้าพยักษ์

ฝ่ายแดงใจเด็ดศักดิ์หอมสิน
ชื่อนัทพงศ์ชัยมหานาม

ชกมาแล้ว แปดสิบหก ครั้งชนะ หกสิบสี่

ชอนรงศักดิ์ที่เวทีมวยอ้อมน้อยครับ

ชื่อชาคอนพระแสงโกษา

ข้างหลังชนะคะแนนไม้สอกิจรุ่งโรจน์
ที่จังหวัดสมุทรสาครครับ

ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ

มุมแดงใจเด็ดนี่ก็มวยของครูตุ้มเลยครับครูตุ้มศักดิ์หอมศีลนะครับ
แถวสมุทรปราการนะครับค่ายอยู่ตรงนั้นครับแต่วันนี้ครูตุ้มไม่ได้มาครับ
ส่วนน้ำเงินนี่ก็ซ้อมอยู่ค่ายชห้าพยักษ์นะครับ
ของเสียชายสุโขทัยครับแต่วันนี้เสียชายไม่ได้มานะครับ
เพราะว่าติดภารกิจอยู่ที่สปป.ลาวครับ
ไหว้ครูได้สวยงามก็อ่อนช้อยครับ

ฝ่ายแดงใจเด็ดนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร
ส่วนตักศิลาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ครับ
สูงกว่ากันหนึ่งเซนติเมตรครับฝ่ายน้ำเงินครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นทหารอยู่นะครับ เป็นทหารอยู่ครับ อ่า

มุมแดงก็มีสมิงเดชสิทธิชูชัยนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับ ใจเด็ดศักดิ์หอมศีลครับ
ขณะที่น้ำเงินมีทนายพงศ์นะครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับตักศิลาครับ

สาวๆเพียบเลยนะครับกองเชียร์ที่มุมน้ำเงินครับ

คู่นี้ใจเด็ดศักดิ์หอมสินแดงหนึ่งร้อยสามสิบแปดน้ำเงินตักศิลาชห้าพยัก
นะครับ ท่านผู้ชมครับกันยายนนี้ครับร่วมเชียร์นักตบลูกยางสาวไทย
กับสองรายการแข่งขันระดับเอเชีย

ตัวแทนประเทศไทยครับทีมสโมสรวอเล็กบอลบางกอกกลาส
ร่วมเชียร์ทีมทีมชาติไทยนะครับ สู้ศึกวอลเลย์บอลหญิงเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบเจ็ด
รอบคัดเลือกโซนทวีปเอเชียเชียร์นักกีฬาไทย
เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

มวยไทยรัฐนี่ใหญ่มาก

นี่ครับคู่มวยวันนั้นยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเพชรเมืองชนเนี่ยป้องกันแชมป์กับชนะเพชร
แล้วมีกล้องธรณีใส่กับเพชรพันล้าน
ขวัญโดมครับขวัญโดมต่อมินบุรีใส่กับเพชรเมืองย่า
สุดนครมวยไทยยิมและไอ้เจ้าเสือมาแล้วครับ
นี่ไอ้เจ้าเสือชิงแชมป์ร้อยแปดปอนด์กับวิทยาเล็กเพชร
สี่หมื่น นี่คือครบรอบหนึ่งปีกับความสำเร็จยิ่งใหญ่ของไทยรัฐนะครับ
ยี่สิบสี่ กันยายนเสาร์ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ
ยดเลยนะครับคุณทรงชัยรัตนสุบันนี่จัดให้เลยครับครบรอบหนึ่งปี
วันนั้นน่าจะมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับสำหรับแฟนมวยไทยรัฐ
อ่านการจินบริการธุรีเลยนะครับขวานอันนะครับ
มีหลายอย่างไม่พอบนเวทีมันจะมีนับมีน็อกด้วยในหุ่นแบบนี้
แต่ว่าคู่นี้ก็มีสิทธิ์นับน็อกอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม จะตามคู่แรก

มันเด็ดจริงๆหัวใจมันไอ้ฝ่ายแดงเนี่ย น้ำเงิน มาจากขอนแก่น

อาวุธนี่ใจเด็ดแกเดินแบบนี้ตลอดอยู่แล้วนะ

ตักศิลาตั้งรับหมัดขวา หมัดขวา
ออกเรื่อยๆอะ ล่างไม่ได้

เปี้ยงครับหมัด ขวา วงใน นี่ไง ศอกบินมาเลยอะ
ต้นน่ากลัวมากเลยพี่ป่า
แดงใจเด็ด ดุดันอยู่แล้วรายนี้

ไม่ออกนี่ครับแข้งซ้ายหน้า

ครับมวยคู่ที่สองเรานี่ผ่านมายกแรกแล้วครับ ครับ

ทางด้านฝ่ายแดงใจเด็ดครับเดินเข้าหาครับต่อย หนักทั้งคู่
โอเวทวันนี้มวยเราใหญ่ๆทุกคู่เลยนะครับครับ
ใจเด็ดเตะขาเจาะยางครับ
ทางด้านตักศิลานี่รอสวนหมัดคืนเหมือนกัน ครับ
เอาใจแฟนๆที่ชอบของใหญ่เลยนะครับวันนี้สมใจอยากเลยครับ
ช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
มอบให้ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ยกแรกผ่านไปนี่ประเคนของหนักๆแรงๆเข้าหากันแล้วนะครับ
เดี๋ยวดูครับคู่นี้ จะเหมือนหนังตัวอย่างในคู่แรกหรือเปล่าครับ
ครบห้ายกหรือเปล่าติดตามครับ
เปิดเกมต่อครับใจเด็ดศักดิ์หอมสินแดง
เกียร์ถอยหลังไม่มีน้ำเงินนี่รอโต้
ยกแรกนั้นก็โดนบางจังหวะครับออกลูกหนักไปแล้วให้เห็นเลยใจเด็ด
เดี๋ยวดูตักศิลายกนี้ตั้งรับแล้วโต้ยังไง
เน้นแข้งซ้ายหน้าครับตักศิลา

ไอ้ยิงเขามีการทำการบ้านอยู่แล้วค่ายใหญ่ๆ เห็นไหม เล่นรอแข้งซ้ายหน้าต้องป้องกันหมัดขวาของไอ้เจ้าใจเด็ดนะครับ เออ ใช่ ถ้าไม่มีตีนซ้ายมาหมัดขวาถึงหน้าทันทีอะ หลับแน่โดนเข้าไปจุดโฟกัสมีสิทธิ์หลับเลยแล้วมวยใหญ่ๆนี่โดนแล้วเป็น

ที่ค่ายนู่นนี่แหละครับแข้งขวาโต้คืน

รายนี้ไม่เต้นไม่รอไม่มีคำว่าแทรกจ้อง

ขวานี่นานๆออกทีครับตักศิลา
ต้องเน้นตีนซ้ายเน้นแข้งซ้ายไว้ก่อนแล้วครับ
กันหมัดขวาของทางใจเด็ดด้วย
ไล่อยู่แทงแหลมสับศอกสั้น
ลูกถางป่ามีผสมตลอด

อาวุธครบเลยนะใช้ได้เลย

ตัดพื้นที่ให้แคบแล้วต่อยหนึ่งสองแล้วลำตัว

มุมเนี่ยมุมกลางมุมละครั้งเนี่ย

ยังไม่เต็มยังไม่เต็มนี่ไงนี่ไง แหม ไม่ออก เล็งเลยเล็งไปแต่ไกลเลยนะครับ

ตีนก็ได้นะหมัดเข้าหน้าศอกก็ได้นะ
ศอกบินมาเลยเนี่ย อันตรายเลยอาวุธ
คู่นี้นี่แข้งซ้ายแข้งขวาสลับไปเรื่อยครับ
ไอ้เจ้าตักโอ้โหเป็นไงโดนเข้าไปลำ ตัว ออกอาการหรือ เอ้ย ต่อยลำตัว ไม่แน่
ตักศิลา เห็นเห็นเห็นสองดอก

ขยับด้วยความมั่นใจนะโอ้โหหมัดขวา

แม่มีสะดุ้งมีสะดุ้งแล้วลำตัว
อาวุธแล้วบีบเลยอะ บีบเลยเนี่ย นะ
พื้นที่เวทีเหลือนิดเดียวเลย
ตัวแข็งท้องแข็งไปเฉยหรือเปล่าเนี่ย
โดนท้องแล้วออกอาการนะครับตักศิลายังอีกไกลนะ
นทางเข้าสู่เส้นชัยยังอีกยาว แม่มวยไทยนี่ถ้าโดนต่อยท้อง
นี่แฟนมวยบอก ไม่ดีไม่ชอบ
อันตรายนะเปิดเกมไม่ต้องมารอเลยนะ
ไม่ต้องมาแซ่จ้องเลยนะ ใจเด็ด นี่คนที่รอคือตักศิลา
รอหัวแข้งซ้าย หมัดหนึ่งสอง มีศอกเสริมสลับไปเรื่อยครับ หลวงพ่อยัน
มาช่วยยันแล้วค้ำยันแล้วแทงไปเลยครับตักศิลา
กศิลานี่ยังไม่ออกนะครับรอโต้จังหวะเก็บตกก่อนเลย
ช่วงปลายยกสองแล้ว ต้องรอขึ้นแข้งซ้าย
จังหวะที่แดงนั้นมุดลงมาต่อยแล้วครับขึ้นขึ้นก้านคอเลย
โอ้แต่มันขยับเดินด้วยความมั่นใจนะนอกใน
ตอนนี้หิ้วเลยหิ้วแล้วตีหิ้วแล้วตีว่าไปเลยครับใจเด็ด แทงซ้ายก็ได้ขวาก็ดีเข้าหมดเลย ยังไม่ออกเลยนะตักศิลายังรออยู่จะไปเร่งยกสามหรือเปล่า แม่แต่สองยกนี่ใจเด็ดนี่ออกลูกหนักเห็นเลยนะเนี่ยโอ้ ว่าแข้งซ้ายหน้ารอหวดหมดยกหมดยก ครับมวยคู่ที่สองนี่ผ่านมาแล้วครับสองยก ฝ่ายแดงใจเด็ดนี่ขยับ เข้าหานี่เตะขา ครับ เออ

ใจเด็ดนี่เดินเข้าหามีเตะมีต่อยครับ

ตักศิลาบอกทะเลอร์ทะล่าแบบนี้แถวบ้านผมเนี่ยล้มทั้งยืนมาหลายรายแล้วครับ
เอ้าตามต่อยกที่สามครับ สถานการณ์นี่น่าจะเข้มข้นแล้วนะครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีเช็ดเนื้อเช็ดตัวก่อนเลยณรงค์รวมจิต
สองยกนี่แดงออกได้น้ำได้เนื้อเลยนะครับน้ำเงินนี่
โดนลำตัวเข้าไปสองทีมีสะดุ้งมีตัวงอเล็กน้อย
เดี๋ยวดูยกสามครับต้องออกอาวุธแล้วนะครับ
ทางตักศิลาชห้าพยักษ์สองยกนี่เขียมอาวุธไปหน่อยเนี่ย
ต้องออกเลยถ้าไม่ออกนี่น้ำเงินได้ใจเหลือเกินใจเด็ด
ศักดิ์หอมศีล ไม่ทันนะดิ ถ้าเอาแต่รอไม่สวยแน่นะครับตอนนี้เน้นหมัดเน้นแข้งเลยนะครับใจเด็ด แล้วเดินนี่เดินด้วยความมั่นใจด้วยนะครับ อยู่ที่ว่าปลายเสียดสีแล้วนี่ว่ายังไงจะยุบหรือเปล่าจะเหี่ยวหรือไม่นะครับ
ลูดไม่ลงด้วยลูกนี้ลูดไม่ลงด้วยไงนี่ไง ลูดไม่ออกลูดไม่ออก ลูดไม่ได้อะลูดไม่ออกโดนเด้งเลย
โอ้โหดึงซ้าย
จับเข็นดันดันไม่ไปด้วยนะ

เอา ตั้งเหลี่ยมกันเข่ากันไปเรื่อยไม่
เสียงเฮเสียงฮาเริ่มแรงขึ้นเรื่อยครับคุณผู้ชม
ช้าไปนิดนึงครับตักศิลา

จังหวะไล่แขนโอ้โหแดงเร็วกว่าด้วย
ตีทุกท่ามีเด้งซ้าย
เหลี่ยมไม่ได้เด้งซ้ายอีกทีไง

ไอ้เจ้าใจเด็ดมันเล่นก่อน
แล้วก็คะแนนอาจจะนำได้นะ จะไป
อนไงเนี่ยแล้วแทงซ้ายเข้าเลยนี่ไง
จังหวะหน้าหน้าทางมันได้อะ

ใจเด็ดนะ มากเป็นมวยที่เร้าใจจริงๆครับคุณผู้ชม
ลายนี้ว่ายังไงตักศิลาตักศิลา
ล็อกล็อกแล้วต้องตีถึงจะมีคะแนน

ล็อกเลยครับถ้าเด้งคืนมาโดนหักล้มทันทีใจเด็ด
เอาหมัดขวา มีค้ำนะยัน แล้วตีแล้ว

ลงแม่จังหวะรูดเสียจังหวะไปหมด
พอลูดมาโดนแทงซ้ายลูดมาโดนแทงซ้ายสองทีแล้ว
รอทุกลำตัว รอแข้งซ้าย

ระวังล่างนี่มีบนด้วยมีศอกสั้นมาอีก
นี่พยายามจะสอดหิ้วแล้วหิ้วแล้วต้องตีด้วย
ตักศิลาแม่ตีไม่ทัน
นี่คือความเร้าใจของยอดมวยไทยรัฐไทยรัฐทีวีโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ

โต้ตลอดนะ
มวยไทยนี่ต้องดูที่เหลี่ยมสุดท้ายด้วยสำคัญเลย
พละกำลังมันยังคงเส้นคงหวานยังเดินตลอดนะ
แก้ตีนซ้ายไม่ได้ตักศิลาโดนเข้าไปสองทีติดเลย

เจอแข้ง ดักแทงดักโต้

ครับมวยคู่ที่สองของเราเนี่ยผ่านมาแล้วสามยกนี่ภาพช้ายกที่สาม
ฝ่ายแดงนี่ใจเด็ดใจเด็ดสมชื่อเลยเดินเข้าหาครับ
ต่อยหมัดมีปั้มตีเข่าใน
ด้านตักศิลานี่คอยจังหวะโต้ครับเตะซ้าย
โดนหมัดเข้าไปเนี่ยโอ้โหหน้าสะบัดเลย
ต้องยอมรับเลยนะพี่ชัยนะว่าใจเด็ดเนี่ยวันนี้มาครบเครื่องและแข็งแรงแข็งแกร่งมาก
และทั้งคู่นี่ออกอาวุธกันแบบหนักๆแรงๆทั้งนั้นเลยครับ ครับ อ่า
เอาเดี๋ยวดูครับตักศิลา มีก๊อกสองหรือเปล่าครับ
สั่งยาบำรุงมาจากสหรัฐอเมริกาเลยนะครับส่งตรงมา
อะตามต่อยกที่สี่ ไปแบบดีครับ
ยกที่สี่สถานการณ์ตอนนี้แม่แดงนี่ออกอาวุธต่อเนื่องเลยนะครับ
ใจเด็ดศักดิ์หอมสิน น้ำเงินตักศิลาชห้าพยัคฆ์
ยกนี่ลูกหนักลูกขยันนี่อยู่ที่แดงนะครับ
แต่โต้มาแต่ละทีก็หนักใช้ได้เหมือนกันตักศิลา
แต่ถ้าเอาแต่รับอย่างเดียวนะไม่เปิดเกมบ้างมันก็ไม่สวยนะ
ยังแก้ตีนซ้ายไม่ได้นะตักศิลาโดนซ้ายเข้าไปสองที
ออกมาทรงเดิมนะยังเป็นฝ่ายเปิดเกมนะใจเด็ดยังเดินเหมือนเดิมครับ
ตื้อตลอดเนี่ยตื้อตลอดติดในตลอดเนี่ยตีตีด้วยเลยเนี่ย
มันมีความมั่นใจสูงนะขวาตีไปเรื่อยเดินตลอด
ดูมั่นใจเลยเนี่ยดูตีนซ้ายมาอีกแล้วออกไม่หยุดเลยแทง
สั้นออกทุกลูกออกทุกดอกออกตลอดเวลามั่นใจ มีหันล่าง
ลำตัวประมาทไม่ได้โดนน้ำเงินสวนมาเป็นประตูเลยนะ
แทงลูกนี้แต่ถ้าเหี่ยวนิดเดียวก็แพ้เลยนะ
แพ้เลยหนักด้วยดิถ้าเหี่ยวหมดเมื่อไหร่น้ำเงินเอาตายอะ
เป็นคู่ที่เบียดมากนะ ซ้ายแทงฟันด้วยศอก
ชมยกสี่แล้ว ล็อกล็อกเลยล็อกล็อกรัดล็อกรัดหักหักโอ้ เทเลยหักเท ลูกนี้ต้องเตือนแล้ว
เขาแทงไปเลยครับตักศิลาเอาไปยังไงใจเด็ดหลุดไม่ลงหลุดไปลง
ลงหรือไม่ออกเอาละครับเกมแม่สนุกมากครับคุณผู้ชม
สนุกสนานตื่นเต้นเรานี่ มีหมัด มีหมัด เจอหมัดเจอหมัดเจอหมัดเจอหมัด
รอรอรอรอแข้งซ้าย รอ จ่อตีนซ้ายมีหมัด
ลบลบล็อกล็อกแล้วตีได้ตีตีไม่ตี
มาเอาละครับคุณผู้ชมนี่เป็นช่วงของวินาทีสำคัญนะ
ช่วงหนึ่งนาทีในยกที่สี่ ขวางเอาไว้ก่อนเลยได้ลูกแข็งแรงเลยตักศิลา ยัง ลูกขยันน่ะมา ยังยัง ยังบอกไม่ได้ว่าใครเหนือใครนะ แต่ ว่ามันเดินตลอด
มันน่ากลัวตรงนี้แหละ เออ ใจเด็ดนี่นะ

สวนหมัดขวาดันดันตั้งกำแพงคา

สุดมันจริงครับคุณผู้ชม

ล็อกล็อกรัด

หิ้วหิ้วตีหนีบตีเลยตอนนี้ได้
ใจเลยตักศิลามาด้วยความใหญ่

กรรมการต้องหยุดต้องแยกหมด

มวยคู่ที่สองเรานี่ ผ่านมาแล้วสี่ยก ครับ

หักใจเด็ดเสียหลักล้มลง ไปนอนครับ ครับ ได้เหลี่ยมนี้สดชื่นเลยนะ

โอ้โหต่อยหมัดซ้ายขวาเข้าใบหน้า

มีปั้มตีกระทุ้งเข่าครับลำตัว
ฝ่ายน้ำเงินนี่ตักศิลานี่วางแข้งซ้าย

มวยคู่นี้กำลังในเวทีนี่เจียวจ้าวไปหมดแล้วครับ
เอายกสุดท้ายนี่ชิงดำนะครับมวยคู่นี้ครับ
เชื่อว่าเสียชายสุโขทัยที่อยู่สปปลาวคงดูมวยคู่นี้อยู่
เพราะว่าศึกยอดมวยไทยรัฐนี่สามารถดูได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ

เอาฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
เอ้าฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ
ผลงานของศึกยอดมวยไทยรัฐครับตามต่อยกสุดท้าย

แม่สามยกนี่ออกลูกหนักดูใช้ได้เลย
ยกที่สี่ไปชกตามเกมน้ำเงิน
ไม่ยอมไปบังตีนซ้ายโดนเข้าไปหลายทีแล้วโดนหิ้วตี
เนี่ยยกเนี่ยยกสำคัญเลยอะ
มาถ้ามีลูกแข็งแรงขึ้นมาสนุกเลยแล้วครับ
ต่อยกันเยี่ยมยอดทั้งคู่นะเกม

สามยกแดงยกสี่น้ำเงินกลับมาสดใส

เดี๋ยวเดินเดี๋ยวไม่เดินเป็นยังไงกันแน่
ตั้งรับยังรออยู่นะครับตักศิลา

ทีมงานบอกไม่ต้องเดินมันยังไงกันกรรมการ

ใครทำได้ดีก็เอาไปครับชัยชนะ

ตักศิลาก็ไม่เข้าใจเด็ดก็ไม่เดิน

ยุ่งเลยแล้วไม่ออกกันเลย
โต้ซ้ายโต้ซ้ายโต้ซ้าย
ซ้ายซ้ายต่อซ้ายเอาโต้คืน

สามนาทีสุดท้ายเลยไม่ทำกันเลย

บรรดาแฟนมวยตะโกนไม่เข้าไม่เข้า

ทีมงานของใจเด็ดก็ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า

กรรมการให้เข้าแต่ทั้งคู่ไม่ยอมเข้า

แม่กรรมการนี่เขามีสิทธิ์ไล่ลงได้นะ
หลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วเตือนหลายครั้งแล้วด้วย

ปลายยกมา รอละจับ
เดินมาเดินเลยฝ่ายน้ำเงินเดินเลยเอาฝ่ายแดงใจเด็ดไล่แขนเลยไล่แขน
พลิกเหลี่ยมลงไม่ลงมาแทงลูกนี้สวยงามแทงได้สวยลูกนี้สวยงาม
ว่ายังไงแล้วจะออกใครอย่างนี้อะไรเกิดขึ้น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
นี่ แม่ โอ้โหจริงมันก็มองไม่ออกนะ
ดูยากดูเย็นเลย แล้วยกสุดท้ายต่างคนต่างไม่ทำด้วย ยกสุดท้ายต่างคนต่างไม่ทำ เอาละครับ ยกสุดท้าย ยกสุดท้าย
นะครับ เดินมาตลอดนะ ยกห้านี่ไม่เดิน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่กรรมการนะ
ใช่ แต่คู่นี้ เดี๋ยวคุณธงชัยต้องหยิบมาเป็นประเด็นแล้วคู่นี้
ต้องหยิบมาแล้วยกสุดท้ายยกที่ห้าไม่ออกอาวุธกันเลย
มาถึงท่านที่สามพูดอ้อฝ่ายแดง ฝ่ายแดง
โอ้โห ใจเดชศักดิ์หอมสินครับชนะคะแนนตักศิราชห้าพยัคฆ์ไป
คู่ที่สองในศึกยอดมวยไทยรัฐหัวใจจะวายครับพักสักครู่